คุณผู้ชมค่ะขยับมาพูดคุยกับสามหนุ่มหล่อลูกชายแห่งชาติบ้างดีกว่านะคะ
ไรอันซันฟอร์มโอ้นะ
พวงมาลัย เป็นล่มเหรอเนี่ยโอ้ย ดูได้จ้ะ เขาไม่ได้มาขายอะไร คุณผู้ชมอันนี้คือพวงมาลัยจริงๆ
ที่ทำมาด้วยเงินสดนั่นเองแบงค์เลยมีทุกแบงค์เลยนะคะสีเขียวสีแดงสีม่วงนะ
เพราะว่างานไหนงานนั้นสามหนุ่มไรอันซันฟอร์มขึ้นเวทีเมื่อไหร่
พวงมาลัยน้ำใจก็ล้นคอทันทีเลย จนบางงานพี่ๆน้าๆเนี่ยแข่งกันคล้องมาลัยกันไม่หวาดไม่ไหว
แต่ล่าสุดค่ะกลับเกิดเรื่องตกอกตกใจกับหนุ่มซัน เมื่อจู่ๆ ค่ะดันเกิดอุบัติเหตุ เดินเตะกระจกที่บ้าน อุ๊ย เป็นไรอะอ๋อ
โหพ่อหนุ่มจนหล่นมาบาดเท้าถึงเส้นเอ็นเลยนะ
ต้องหามส่งโรงพยาบาลไปนอนให้หมอเย็บหกเข็ม

ซึ่งหนุ่มซันค่ะก็ถือว่าฟาดคอแล้วกันก่อนจะเตรียมบวช
พร้อมกับเพื่อนซีหนุ่มฟอร์มนะคะ
ส่วนเลิกดีวันอุปสมบทเมื่อไหร่ยังไง

ทั้งสองหนุ่มก็ขอชี้แจงแม่นะจ๊ะ
ผ่านบันเทิงไทยรัฐเป็นที่แรกเลยก็แล้วกันค่ะ

โดนกระจกกระแทกเหมือนเหมือน ไม่ไม่

ช่วงบนสบายมากครับ แต่ช่วงล่าง
ละครจบสองสองเรื่องจบก่อนแล้วค่อยว่ากันครับ